เมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาก่อนคุณนัทธนันคุณผู้ชม

คราวนี้เนี่ยไหม้โรงงานเม็ดพลาสติกที่ฉะเชิงเซา
แล้วดูสิสภาพขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม

แต่คำว่าโรงงานเม็ดพลาสติกมันมีความร้อนมันมีความคุกกลุ่นอยู่ข้างใต้
เพื่อเอาความร้อนข้างในให้มันแบบมันไม่กระจุกตัวอยู่ข้างใน
แล้วก็ยังมีรถน้ำในเฝ้ารออีกสองคันเพื่อฉีดน้ำหากเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือบรรยากาศเมื่อคืนตอนประมาณห้าทุ่มครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
โรงงานตรงนี้คือโรงงานบริษัทซินเสียงทอยจำกัด
ก็เป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกนะคะอยู่ที่บางปะกงฉะเชิงเศร้า
เจ้าหน้าที่ต้องเอารถดับเพลิงมากันประมาณยี่สิบคันนะคะมาระงับเหตุ
ควบคุมเพลิงเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าข้างในโรงงานมีเม็ดพลาสติก
แล้วมันเป็นมันเป็นเรียกว่าไวไฟเลยแหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วข้างในเนี่ยการที่เข้าไปดับเพลิงมันก็ทำได้แบบไม่ได้ไม่ได้ง่ายดายนักนะคะ
รวมถึงมีกระแสลมที่มาแรงด้วยไฟมันก็ลามไหม้โกดังข้างเคียง

เก็บกระดาษก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำอยู่หลายชั่วโมงเลย
ท้ายที่สุดเนี่ยควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แล้วถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นสาเหตุอะไรไฟถึงไหม้ขนาดนี้
น่าจะมาจากมอเตอร์เครื่องจักรในโรงงานไหม้
แล้วตอนนั้นคนงานเขาทำงานกันอยู่สี่คน
โอ้โหพอไฟมันลุกพลึบแบบนี้
คนงานเองก็ต้องวิ่งหนีตายแล้วค่ะ
ความเสียหายตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถประเมินได้นะคะ

เมื่อตอนเช้าเนี่ยทางด้านนายกเทศมนตรีตำบลบางปะกง
นายพลวัฒน์สว่างอารมณ์เนี่ยนะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจดูความเสียหาย
แล้วก็ประเมินสถานการณ์อันนี้ภาพตอนเช้าแล้วค่ะ
เห็นว่าอาคารสองหลังมันพังซุดตัวลงมา

แต่ว่าบางจุดคุณนัทธนันคุณผู้ชมดูสิ
มันยังมีความร้อนควันมันยังแบบระอุอยู่
ทีนี้ ทางด้านนายกเทศมนตรีบอกว่า

มาคุยพวกกองเม็ดพลาสติกที่มันยังคุกกลุ่นอยู่
แล้วก็มีรถดับเพลิงอยู่สองคัน
รอฉีดน้ำเกิดไฟอยู่ดีมันมีความร้อน

เจ้าของโรงงานบอกว่าตรงนี้เช่าพื้นที่เพื่อดำเนินกิจการ

โอ้โหดูสิมูลค่าความเสียหายเนี่ย
ส่วนเรื่องของควันแล้วก็กลิ่นถามว่ามีผลกระทบไหม
ก็มีผลกระทบเล็กน้อยกับชุมชนนะคะ
เพราะว่าโรงงานนี้ไม่ได้อยู่ใกล้กับชุมชนมากนัก
และตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินมูลค่าความเสียหาย
รอให้พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่
แล้วก็ตรวจสอบหาสาเหตุไฟไหม้ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
จริงโรงงานแบบนี้เขาน่าจะทำมีประกันนะคะ

ตัวเม็ดพลาสติกนี่มันก็ติดไฟแล้วก็ติด เร็วติดง่ายด้วย ค่ะ